นี่ขนาดรู้จักกันมาเป็นสิบปีทำงานด้วยกันมาเป็นสิบปี
กับช่างที่ว่าจ้างมาดูแลเรื่องระบบต่างอะไรของหอพักอะค่ะ

ปรากฏว่าไปทะเลาะกันที่โต๊ะสนุก
ค่ะรัวยิงตายคาที่เลยค่ะ

จะแจ้งความเหรอพอพูดจะแจ้งความเหรอ
ชักปืนออกมาเลยดูจากนาทีนี้นะนี่จังหวะนี้นะคุณผู้ชม

คือจังหวะคนตายเขาอยู่มุมที่มองไม่เห็น
แต่จะเห็นว่าพอชักปืนออกมา

แต่เข้ามาไม่ถึงหรอกค่ะเพราะว่ารัวแบบ ลงไปนอนกองกับพื้น
ถ้าผมเป็นพี่เสื้อน้ำเงินนี่ผมวิ่งแล้วนะ

ก็ยืนมอง เป็นผมผมไปแล้วนะคุณรัชพร
นี่แล้วแกเดินวนมา นี่มาหยิบ ช็อก ที่ฝนหัวคิวต่อ

เก็บตังค์เก็บตังค์ เงินเข้ากระเป๋า
ตายแล้วเป็นผมผมไปแล้ว

คนก่อเหตุคือนายอัครพลทองเปลวอายุห้าสิบหกปี
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวนี่ที่ชักปืนยิงค่ะ

ส่วนคนตายชื่อว่าที่เมื่อกี้บอกตายแล้วตะพรไม่รอดแล้วนั่นน่ะ
คนตายชื่อสมพรแสงอาทิตย์อายุห้าสิบสี่ปีนะคะ

จริงเขาบอกว่านายสมพรคนตายมีการเหมือนโยนคีย์การ์ดหอพักให้กับนายอัครพลด้วยแล้วก็ทะเลาะกัน
จังหวะที่นายสมพรเหมือนจะวิ่งเข้าไปอะค่ะ
นายอัครพลก็รัวยิงแบบนี้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
นายครพลพอก่อเหตุเสร็จทำไงรู้ไหมคะ
ก็เดินเฉยกลับมาที่ร้านบอกไปเอากุญแจรถมาให้หน่อย
กุญแจรถเสร็จปุ๊บก็เดินไปที่รถกระบะสีเทาแบบ
คือไม่ได้มีความเร่งรีบอะไรเลยนี่เดินมาแล้ว

เมียกุมขมับเห็นไหมนั่นน่ะเมียยกมือกุมขมับน่ะ
เมียบอกโอ้แล้วจะยังไงนี่ยังยังเดินชิวอยู่เลย หรือขาเจ็บ วิ่งวิ่งไปดู วิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า นู่นเมียไปนู่นแล้ว ได้ยินแต่เสียงปืนแล้วเห็นผัวเดินกลับมา ใช่อันนี้ผัวยังเดินชิวอยู่รถก็จอดไกล ก็เดินเรื่อยๆนะคะ ขึ้นรถแล้วขับรถหนีไปส่วนเมียนี่รีบโทรหา

สามียิงคนตายให้รีบมาดูหน่อยสพบางสาวทงลงพื้นที่ทันทีนะคะสภาพศพนายสมพรเนี่ยค่ะโดนยิงเข้าท้ายทอยทะลุเบ้าตาขวาหนึ่งนัด หลังทะลุท้องอีกหนึ่งนัดขาซ้ายอีกหนึ่งนัดใกล้กันมีปลอกปลอกกระสุนเก้ามมอยู่สี่นัด
นายประกอบศรีเทาดีค่ะคนนี้โดนลูกหลงนะคะ
กระสุนเข้าขาขวาไปนัดหนึ่งด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่สภาพจุดเกิดเหตุปลอกกระสุนปืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ส่งคุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ได้เจอกับคุณประพาพรภรรยาของ
นายสมพรคนตายค่ะก็บอกว่า
คนก่อเหตุก็คืออัครพลเนี่ยเป็นเจ้าของหอพัก
สามีเนี่ยเป็นช่างรับเหมาต่อเติม

ที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันอยู่ตลอดแหละ

ไม่พอใจตามแบบการทำงานของสามี

แต่เหมือนนายอัคริพลแค่ไม่พอใจเฉย

อัครพลเนี่ยไปมีปากเสียงกับคนในหอพัก
พยายามโทรหาสามีเธอแต่สามีไม่ได้รับสาย

โกรธข้ามคืนก็เลยมาก่อเหตุค่ะ

ก็คงจะแค้นเคืองข้ามคืน
อารมณ์อารมณ์จำฝังใจแบบเคืองมากมั้ง
เพราะว่าก็เป็นอย่างนี้เถียงกันเรื่อยบ่อย
แต่ก็บางทีเรื่องใหญ่กว่านี้อีกก็ยังไม่เห็นมีปัญหาเลย

ปีแล้วใช่มีเรื่องใหญ่กว่านี้อีก

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
สอบปากคำภรรยาของคนก่อเหตุแล้วทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ย

ก็สั่งตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายแล้วค่ะ

เพราะว่าเขามีอาวุธด้วยนายอัครพลคนนี้นะคะ